นายกรัฐมนตรีพล เอกประยุทธ์จันทร์โอชา ค่ะ
พรุ่งนี้สารรัฐธรรมนูลจะลงมติ
แล้วก็มีการวินิจฉัยกรณีบ้านพักทหารแล้วนะครับ
ทีนี้ถ้า ถ้านายกรัฐมนตรีพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา

เรื่องของแคนดิเดตรายชื่อนายก
เป็นเรื่องที่น่าสนใจมาก
ดังนั้นเดี๋ยวเราติดตามเรื่องนี้กันด้วยนะฮะ

พรุ่งนี้สารรัฐธรรมนูลจะมีคำวินิจฉัยแล้ว

แล้วก็ทางผลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา
ให้สัมภาษณ์ว่าอย่างไรบอกว่าคือไม่กังวล
ก็ให้เป็นหน้าที่แล้วก็เป็นคำสั่งของศาลในการพิจารณานะฮะ
เมื่อวานนี้พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรี
แล้วก็รัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมอดีตพบทบ.

เพราะว่าในกรณีของบ้านพักหลวงบ้านพักนายกรัฐมนตรีที่รหนึ่งรอ
มันเกี่ยวข้องตั้งแต่ท่านดำรงตำแหน่งพบทบ.
จนกระทั่งเป็นนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมนะครับ
ซึ่งเมื่อวานนี้ให้สัมภาษณ์ภายหลังการประชุมสภากลาโหม
ถึงกรณีนี้แหละฮะที่สารรัฐธรรมนูญจะออกนั่งบัลลังก์
อ่านคำวินิจฉัยว่าความเป็นรัฐมนตรีของพลเอกประยุทธ์สิ้นสุดลงหรือไม่
กรณีอาศัยในบ้านพักกรมฐานราบที่หนึ่งมหาดเล็กรักษาพระองค์
โดยพลเอกประยุทธ์บอกว่าก็เป็นดุลยพินิษฐ์ของศาล
อย่าไปคาดเดาอะไรส่วนตัวไม่ได้คิดอะไรมาก
เพราะเป็นเรื่องกระบวนการยุติธรรมที่เคารพทุกประการ
ส่วนที่กลุ่มราศดรนัดชุมนุมในวันที่สองธันวาคมวันพรุ่งนี้
หน้าสำนักงานสามรัฐธรรมนูญนั้นเห็นว่าน่าจะไม่ถูกต้อง
เพราะการกดดันสารเป็นเรื่องที่ผิดกฎหมาย
แล้วก็ในอดีตนั้นก็มีประเด็นเหล่านี้
การไปชุมนุมกดดันศาลก็มีการจับกลุ่มดำเนินคดีด้วยเช่นเดียวกัน
ก็นายกรัฐมนตรีบอกว่าก็ขอให้ระวังด้วยแล้วกัน

แล้วก็ผมก็เคารพทุกอย่างว่าจะออกมาก็แล้วแต่
แล้วก็พลเอกประยุทธ์ก็ยังบอกอีกนะครับว่า
หากสารวินิจฉัยออกมาในทางลบว่าสถานะความเป็นรัฐมนตรีสิ้นสุดลง
ซึ่งแน่นอนนะฮะก็อาจจะส่งผล
แต่ทีนี้ก็อยู่ที่ดุลพินิษฐ์ของศาล
นี่พลเอกประยุทธ์บอกแบบนี้นะครับ

หากสารวินิจฉัยออกมาในวันพรุ่งนี้
แล้วพลเอกประยุทธ์จันโอชาต้องหลุดจากตำแหน่งนายยกรัฐมนตรี
ไม่หลุดคนเดียวมันจะส่งผลต่อครม.ทั้งชุดทั้งคณะนะฮะ
ที่ต้องพ้นจากตำแหน่งด้วยเช่นเดียวกันนะครับ
แต่ยังคงเป็นรัฐมนตรีรักษาการ
เพื่อรอรัฐบาลชุดใหม่ให้มารับไม้ต่อ
ส่วนการเลือกนายกรัฐมนตรีคนใหม่นั้น
ยังคงเป็นไปตามบทเฉพาะการของรัฐธรรมนูล
ฉบับปี สองพันห้าร้อยหกสิบ ที่กำหนดเอาไว้นะฮะ
เพราะยังอยู่ในห่วงเวลาห้าปีแรก
ตั้งแต่วันที่มีสมาชิกรัฐสภาชุดแรกตามรัฐธรรมนูลนี้
ดังนั้นการโหวตนายก ยังคงต้องใช้เสียงของ
สสและ หลายคนจับตามองเสียงของสว.

ใช่ครับโดยเลือกจากบัญชีนายกของพักการเมือง
ที่มีสอสอไม่น้อยกว่า ยี่สิบห้า คน
ซึ่งก็คือพักเพื่อไทยที่เสนอชื่อมาสามคน

ตั้งแต่เราเลือกตั้งกันแล้วก็เราเลือกนายกรัฐมนตรีอะไรกัน
ทางเพื่อไทยมีสามคนที่ถูกเสนอมา
คือคุณหญิงสุดารัฐเกยุราพันธ์
คนนี้น่าจับตามองเพราะท้ายที่สุดเมื่อวานประกาศออกมา
และมีหนังสือลาออกจากภักดิ์เพื่อไทย
ฟ้าผ่าเลยนะคะนอกจากคุณหญิงสุดารัฐแล้ว
ใช่ฮะ นายชัยเกษมนิติสิริเป็นอีกแคนดิเดตหนึ่งของพรรคเพื่อไทย
นายชัดชาติสิทธิพันธ์คนนี้ไปไหนแล้วฮะ
พักประชาธิปัตย์มีนายอภิษฎเวชชาชีวะ
คนนี้ลาออกจากตำแหน่งหัวหน้าพัก ลาออกจากพรรค
นะฮะตำแหน่งหัวหน้าพักนะลาออกแล้ว
แล้วทีนี้คนก็มองไปว่าแล้วจะแคนดิเดตได้ต่อไหม
ทีนี้เหลือคนเดียวฮะ เสียหนูฮะ เสียหนู
นายอนุทินชาญวิรากูลจากพรรคภูมิใจไทย
คนนี้วันนี้ถูกผู้สิทธิ์ข่าวถามผู้สิทธิ์ข่าวแซว
ท่านเรียกท่านว่าเป็นว่าที่นายกได้ไหม

เออนะฮะหรือเสียหนูเนี่ยจะตกถังเข้าสารไหม
จะตกถังข้าวสารหรือจะส้มหล่นหรือจะเป็นทุกขลาบ

คนจับตามองไปที่นายอนุทินชาญวิรากูลนะครับ
อย่างไรก็ตามนะฮะหากสมาชิกรัฐสภาจำนวนไม่น้อยกว่า สองในสาม
มติขอให้เลือกนายยกรัฐมนตรีนอกบัญชีพักการเมือง

ส่วนพลเอกประยุทธ์จันโอชาจะมีสิทธิ์เข้าชิงตำแหน่ง
นายกรัฐมนตรีอีกครั้งหรือไม่
อาจจะไม่ได้ เนื่องจากนะฮะถ้าสารรัฐธรรมนูญ

พลเอกประยุทธ์จันโอชาจะต้องถูกตัดสิทธิ์ทางการเมือง

ทั้งนี้ที่ผ่านมาประวัติศาสตร์การเมืองของไทยนะครับ
มีนายกรัฐมนตรีพ้นตำแหน่ง
คำวินิจฉัยของสารรัฐธรรมนูลมาแล้วสามคน
ก็คือนายสมัครสุนทรเวศ
จากตำแหน่งกรณีเป็นลูกจ้างของบริษัทเอกชน
ในการจัดรายการชิมไปบ่นไป
ในวันที่ เก้า กันยายน สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด นะครับ
คนต่อมาก็คือนายสมชายวงสวัสดิ์
พ้นจากตำแหน่งกรณีถูกตัดสิทธิ์ทางการเมือง
หลังจากสารรัฐธรรมนูลมีคำวินิจฉัยให้ยุบพักพลังประชาชน
เมื่อวันที่สองธันวาคมสองพันห้าร้อย ห้าสิบเอ็ดนะครับ
ตามด้วยนางสาวยิ่งลักษณ์ชินวัฒน์
กรณีก้าวไก่แทรกแซงการแต่งตั้งโยกย้าย

เลขาธิการสภาความมั่นคงแห่งชาติโดยมิชอบ
เมื่อวันที่ เจ็ด ธันวาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด นะครับ

ก่อนหน้านี้เคยมีคำร้องยื่นสู่ศาล
วินิจฉัยว่าพลเอกประยุทธ์
มีลักษณะต้องห้ามเป็นนายกรัฐมนตรีหรือไม่
เพราะว่าเป็นหัวหน้าคณะรักษาความสงบแห่งชาติ
ซึ่งถือว่าเป็นเจ้าหน้าที่อื่นของรัฐ
แต่ครั้งนั้นสุดท้ายแล้วสารรัฐธรรมนูลมีมติเอกฉัน
ผลเอกประยุทธ์ไม่ใช่เจ้าหน้าที่อื่นของรัฐ
วินิจฉัยเมื่อวันที่ สิบแปด กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบสอง นะครับ

วินิจฉัยจะออกมาเป็นอย่างไร
พรุ่งนี้รู้กันแน่ บ่ายสามนะฮะ ค่ะ
ตามที่สารรัฐธรรมนูญท่านบอกว่า
กรณีของบ้านพักหลวงเนี่ยนะฮะ

เลขาธิการพักเพื่อไทยนะคะก็ออกมาให้สัมภาษณ์ว่ามั่นใจนะคะ
ว่าสิ่งที่ยื่นไปมั่นใจเรื่องของข้อกฎหมาย
จะสามารถที่จะเอาผิดนายกรัฐมนตรีได้นะคะ
ผลเอกประยุทธ์น่าจะตกที่นั่งลำบากแล้ว
อันนี้ในฝั่งของผู้ร้องเขานะฮะ